คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์เผชิญหน้า
หรือหลายคนเรียกว่าม็อบชนม็อบ
จนเกิดการบาดเจ็บเกิดความเสียหาย
แล้วเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากเห็น
เรื่องนี้นะฮะมีการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

ติดตามจากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ สวัสดีอาจารย์ครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับครับ
ผมขีดเส้นใต้เตือนมาหลายครั้งแล้วว่า
เมื่อไหร่ที่ม็อบออกมาชนม็อบเนี่ย
เหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์มันจะเกิดขึ้น
เพราะว่าในห่วงอารมณ์ของการยั่วยุห่วงอารมณ์ของความชุนละมุน
และมันเกิดความฮึกเหิม อารมณ์ก็จะถูกสปาร์คได้เสมอ
แล้วพอมันเกิดถึงจุดสปาร์คก็ควบคุมอารมณ์กันไม่อยู่
ห้ามกันไม่ฟัง แล้วมันก็นำไปสู่สภาวะขาดสติ
เขาถึงเตือนไงครับว่าการนำมวลชนที่เห็นต่าง
ไปอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันในเวลาเดียวกัน
สิ่งที่ต้องห้ามคือไม่ควรทำต้องไม่ทำ
อย่างเมื่อวานเนี่ย คุณหมอวรงเดชกิจวิกรม
จากกลุ่มไทยพักดี ก็ไปที่บริเวณสภาแต่เช้า
ไปยื่นจดหมายคัดค้านการแก้ไขรัฐมนูล
แล้วก็ออกจากสภาไป
แต่ปรากฏว่า มวลชนเสื้อเหลืองบางส่วน

แล้วก็มีมวลชนเสื้อเหลืองบางส่วนตามมาตีบตามมาเติม

แล้วมาปักหลักอยู่ตรงสี่แยกเกียรติกาย
ทีนี้พอถึงช่วงเย็นช่วงค่ำ
มันก็เกิดการปะทะกับมวลชนราษฎร ซึ่งเขาประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
เขาจะไปชุมนุมที่บริเวณหน้าสภา
เพื่อรอฟังการลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐมนูล
โดยเฉพาะฉบับประชาชนที่เสนอโดยไอลอ

เมื่อมวลชนเสื้อเหลืองรู้อยู่แล้วว่ามวลชนราศดรต้องไปอยู่
ทำไมคนที่เป็นแกนนำจึงนำม็อบมวลชนเสื้อเหลือง
ปักหลักอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน
หรือว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ
อยากแสดงให้เห็นว่าคนเห็นต่าง
กับข้อเรียกร้องของมวลชนราศดรก็ยังมีมาก
ก็เลยหลิวตาไม่ห้าม
แล้วสุดท้ายก็เกิดการตะลุมบอลกัน
ทำร้ายร่างกายกันคุมอารมณ์ไม่อยู่กันอย่างที่ว่า

ใครเริ่มต้นไม่สำคัญครับ
แต่สิ่งที่เป็นผลตามมาคือ
เด็กเยาวชนตกเป็นเหยื่อได้รับบาดเจ็บด้วย
ข้อสำคัญก็คือว่าใครต้องรับผิดชอบ
แล้วใครต้องทำอะไรยังไงต่อ
ภาพที่เห็นในจอโทรทัศน์เนี่ย

ไม่ต้องเถียงกันว่าครับว่าใครทำอะไรยังไง
ใครเริ่มต้นก่อน ใครสวนทีหลัง แล้วมันมีบางภาพที่ต้องการคำตอบด้วย
เช่นภาพคนใส่เสื้อเหลือง ที่ได้รับบาดเจ็บ ตัดผมเกลียน แล้วก็ปรากฏว่าอ้าว
เป็นทหารใส่เสื้อเหลืองมา มาร่วมชุมนุม กับม็อบเสื้อเหลืองด้วย
หรือภาพข่าวที่มันเป็นเสมือน เติมฟืนเข้ากองไฟ หลายช็อตที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ซึ่งอย่างการลุกขึ้นมาอภิปรายของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์ ประธานวิบรัฐบาล
ที่เสนอให้ประธานสั่งการไปที่เจ้าหน้าที่ ว่าขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉียบขาด
ถ้าผู้ชุมนุมเข้ามาในเขตห้าสิบเมตร นี่คุณวิรัตเป็นประธานวิปรัฐบาลนะ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนคนสำคัญของฝ่ายรัฐบาล แต่ออกมา
ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเด็ดขาด อันนี้มันก็เติมฟืนเข้ากองไฟ
มันจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ ระดับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วมาเรียกร้องอย่างนี้ ท่านนึกออกไหมครับ
คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิทย์นั่นแหละ คนที่มีคดีคารากาสังอยู่
กับเรื่องสนามฟุตซอลและปปชชี้มูลแล้วนั่นแหละ อันนี้ก็
เสียงร้องจากประธานวิบรัฐบาลเนี่ย อย่างที่เห็นกันเนี่ย
ผมว่าวันนี้มันก็เป็นประเด็นสำคัญคือแต่ละช็อตแต่ละจุด
สมเหตุสมผลหรือไม่ภาพเหล่านั้นมันจะแทนคำพูดครับ
เมื่อคืนเนี่ยใครที่ดูโทรทัศน์ดูถ่ายทอดอยู่
ดูช่องไทยรัฐอยู่ก็จะเห็นเลยว่าแต่ละช็อตแต่ละภาพ
มันแทนคำอธิบายแทนคำชี้แจง เพราะว่านอกจากจะกล้องโทรทัศน์
ที่ถ่ายทอดสดแล้วนี่ ก็มีกล้องมือถือบันทึกภาพไว้เป็นอย่าง
อย่างที่เห็นกันอยู่แล้วทั้งนั้นฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องการทุบทำลายรถ
การปล่อยลมยางของมวลชนราษฎร อันนี้ก็ก็ต้องถูกดำเนินคดีว่ะ
หรือที่เราได้เห็นก็คือมวลชนเสื้อเหลือง
ก็มีอาวุธ แล้วก็ใช้ก้อนอิดคว่างเข้าไป
อันนี้ เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ขอให้ดำเนินการอย่างเที่ยงธรรมกับการก่อเหตุทั้งสองฝ่าย
นี่ของเสื้อเหลืองท่านเห็นไหมฮะในจอเนี่ยเนี่ย
คว่างปลากันอย่างนี้ ซึ่งทำให้กลุ่มมวลชนราษฎรเนี่ย
เขาเป็นห่วงมากว่าเดี๋ยวพอถูกดำเนินคดีเนี่ย
กลุ่มนี้ก็จะถูกยกเว้น ทั้งทั้งที่ภาพในคลิป
มันจะเห็นเลยว่าใครทำอะไรยังไง
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่จะต้องให้ความเที่ยงธรรม
แล้วสุดท้าย ที่ฟังจาก คุณสิริวัลเมื่อกี้ก็คือว่า
วันนี้ก็จะมีการนัดหมายชุมนุมที่แยกราชประสงค์กันอีกที่หนึ่ง
นัดหมายกันในช่วงสี่โมงเย็น การจราจรโดยรอบบริเวณนั้นเนี่ย
ถูกกระทบแน่อันนี้ก็เตรียมตัวไว้เถอะ
แต่สิ่งที่ไม่ควรถูกกระทบคือประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้า
บี ที เอส รถไฟฟ้า บี ที เอส ไม่ควรจะมีคำสั่งปิดสถานี
สถานีที่เป็นบริเวณใกล้เคียงกับการชุมนุม ทั้งนี้ก็เพราะว่า
ประชาชนที่เขาไม่ได้ไปชุมนุมประชาชนที่เขาใช้รถ บี ที เอส ขึ้นลง
ตามสถานีต่างเนี่ย เขาจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
คนสั่งก็ไม่ควรสั่ง คนรับปฏิบัติก็ไม่ควรรับปฏิบัติ
ไม่ฉะนั้นมันจะกระทบกับคนหมู่มาก เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณดาวครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวบรรยากาศของแยกราชประสงค์เดี๋ยวเราก็มีให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ
แล้วก็กรณีของม็อบชนม็อบปรากฏว่าภาคีเครือข่ายนักกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชน
เขาออกแถลงการบอกว่าเตรียมจะเอาผิดนะครับกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฐานจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ในการถอนกำลังจากจุดเสี่ยงและมันเป็นการเปิดทางให้เกิดการปะทะกันเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องติดตามเรื่องของความคืบหน้าเหล่านี้ด้วยนะครับ